ทีนี้ผมจะพาไปที่จังหวัดราชบุรี

เพราะว่าสนามกีฬาตอนนี้คือบางประเภทกีฬา

ทีนี้เขาปรับตัวยังไงไปดูครับ
ได้เอาปนเอาปนเหมือนเดิมนะครับ
อ่าได้ได้เดี๋ยวไปเลยครับผม ครับครับสวัสดีครับ

หรือยังไงหรือไปซ้อมให้ที่บ้านหรือยังไงคะ

ที่เห็นอยู่นี่คือคุณพี่สุชาติลำดับพังนะครับ
เป็นโค้ชบาสเก็ตบอลทีมหญิงของจังหวัดราชบุรี
เขาผันตัวเองจากการเป็นโค้ชมาส่งอาหารแล้วล่ะ
แล้วก็ทำทั้งน้ำส้มคันขายด้วย
แล้วก็ต้องทำแบบนี้อย่างที่บอกครับ
เพราะว่ามีคำสั่งพรกรฉุกเฉินไงก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ
ที่เขาต้องปิดปิดไปเนี่ยที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
คือมันเป็นรายได้หลักเขาไงเขาเป็นโค้ชไงผมอย่างที่เล่าให้ฟังอะ
แล้วทีนี้พี่สุชาติเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ในเช่าพื้นที่ที่เปิดสนามฟุตบอลมาสามปีแล้ว

ว่าจะเรียนฟุตบอลก็มีแล้วก็มาเรียนบาสเก็ตบอลเขาก็มีด้วย
เพราะเขาเองก็เป็นโค้ชบาสเก็ตบอลทีมหญิงไงที่จังหวัดราชบุรี
ลูกสาวเขาเป็นนักบาสเก็ตบอลหญิงทีมชาติไทยด้วย

แต่ช่วงนี้ผมต้องบอกว่าสงสารจริงนะสงสารทุกคน
เพราะว่ามันต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย
แล้วแบกรับไม่ไหวจริงเพราะว่าได้ผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า

ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีรายได้วันละสี่ร้อยกว่าบาท

ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนเกมกีฬา
ถ้าเสียงนกหวิดยาวหมดเวลามันยังไม่มาก็ต้องสู้กันต่อไป

ใช่เพราะว่าชีวิตมันต้องสู้มันมีขึ้นมีลงอย่างนี้
เกมกีฬาก็เหมือนกันมันมีทั้งได้เปรียบเสียเปรียบ
ช่วงนี้อาจจะเสียเปรียบแต่เราต้องสู้เพื่อสักวันหนึ่ง
เรากลับมาแล้วจะเป็นฝ่ายชนะหลังจากจบเกมการแข่งขัน
ตราบใดยังไม่หมดยกยังไม่เคาะระคังยังไม่เป่านกหวีดก็ต้องสู้ให้สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอประมาณสักเฟสสามเฟสสี่ของการผ่อนปลน สนามกีฬาต่างๆค่ะ

ถูกต้องหลายคนอยากใจให้ทุกคนนะคะ